จากใบเฟิร์นมาต่อที่สาวสวยคนนี้นะคะน้องนิชานัทนิชา
กับละครเรื่องล่าสุดโอ้โหชื่อแซ่บอีกแล้วนะคะ
สาบซ่อนรักนี่เพิ่งบวงสวงไป
คุณผู้ชมเห็นไหมน้องนิชาเวอร์ชั่นล่าสุด

ขอโทษนะคะฝรั่งที่ไหนคะเนี่ย
ว่าจะเป็นแบบว่าคนยุโรปอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
คือจริงนะคะน้องนิชาก็เปิดใจนะคะ
บอกว่าพี่หนูอยากเปลี่ยนผมมานานแล้วล่ะค่ะ
แต่ติดถ่ายละครหลายเรื่องไม่มีโอกาสสักทีค่ะ
คราวนี้ปิดกล้องแล้วนะคะก็เลยอะก็เลยถามพี่โน่

พี่โน่เขามีคอมเมนต์นะคะทำสีผมนี้เขาบอกว่า
ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปสัมภาษณ์พี่โน่เนาะเขาบอกมีโครงการเนี่ยเตรียมว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงค่ะ เดือนตุลาคมเพื่อระด

แรงอยู่เหมือนกันเนี่ยค่ะ แต่น้องนิชาก็บอกว่านะคะสับสนทุก จ้า
เห็นนิชาคอยดูแลคอยซัพพอร์ตขนาดนี้ค่ะ

พี่โตโน่ก็จูงมือกระหนุงกระหนิง

ตกลงน้องนิชาจะเรียกพี่โน่ว่าแฟนได้หรือยัง

จะเรียกยังไงก็ได้ค่ะแล้วแต่เลย แล้วเราเรียกว่าแฟนได้ไหม
แล้วแต่เลยค่ะ เอาแล้วว่าเป็นแนะนำกับคนอื่นอะไรเงี้ย เป็นอะไรกันคะ ก็พี่โตโน่ค่ะ ก็พี่โตโน่ค่ะ
เป็นแบบเรื่อยอะค่ะแบบมันก็ดูแลกัน
ช่วยเหลือกันให้กำลังใจกันมัน
มันก็เป็นแบบเรื่องดีในชีวิตของเรา นะคะ
เรียกอะไรก็ได้เท่ากับแฟนนั่นแหละจบ

แหมคุณผู้ชมค่ะจูงมือซ้ายคุณแม่ขวาน้องนิชาขนาดนี้

เมื่อวันก่อนพี่โตโน่ยังจูงมือเราเลย

จูงมือแล้วบอกว่าพี่แจ๊คเลิกสัมภาษณ์ได้แล้ว
ข่าวต่อไปเนี่ยที่สัมภาษณ์นางเนี่ยเออ